เมื่อว่ากำพลัดแล้วการแสดงต่อไปคือจับบทออกพราน พรานคือตัวตลกของคณะโนราและเป็นตัวบอกว่าจะแสดงเรื่องอะไรต่อไป
ตัวพรานสวมหน้ากากเรียกว่าหน้าพรานนุ่งโจงกระเบนหรือปล่อยชายมีผ้าขาวม้าคาดไม่สวมเสื้อสะพายย่าม
ท่ารำของพรานเป็นท่ารำที่ตลกและแสดงออกอย่างอิสระ โดยอาจเล่นตลกสวมบทบาทเป็นตัวแสดงอื่นๆเช่นเป็นเจ้าเมืองฤาษีเสนาหรือตัวแม่
แต่จะยกเว้นไม่แสดงเป็นตัวนาง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน